วันนี้วันสลากินแบ่งรัฐบาลออก
ข่าวต่อไปนี้คุณต้องขยี้ตาดู

ลุงขายลอตเตอรี่ขายให้ใคร

เขามีกล้องวงจรปิดติดอยู่หน้าบ้าน
แล้วก็ส่องไปเห็นคุณลุงขายลอตเตอรี่ท่านนั้น

แผงและพูดคนเดียว
เหมือนคุยกับลูกค้าอยู่เปิดแผงโชว์
คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าจะรับเบอร์อะไรครับ

ลูกค้าซื้อเสร็จแล้วลุงก็ปิดแผง

ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ออกไปจากตรงนี้
คุณคือคนคนหนึ่งนะในติ๊กต๊อกเขาเอามาโพสต์บอกว่า
จากกล้องวงจรปิดเห็นคนขายลอตเตอรี่คนหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านเรา
เนี่ยภาพจากกล้องจะเห็นว่าเปิดออกเปิดแผงออก
หันหน้ามาเหมือนคุยกับใคร
มือก็ชี้ชี้ก้มดูแล้วก็เงยขึ้น
หมายถึงชี้ว่ามีมีอะไรแบบนี้มีเลขแบบนี้
แล้วก็มีคำถามว่าไม่รู้ว่าลุงเขาคุยกับใคร
นี่ไงเขาก็เลยเขียนว่าคุณเห็นใครไหมแบบนี้คุณ
เอาจริงนี่เกิดตอนกี่โมงเนี่ยบ่ายโมงห้าสิบเหรอ

กล้องวงจรปิดเป็นกล้องที่หน้าร้านขายของเก่าในตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี

เอาจริงคุณคลิปนี้คนดูนะสี่ล้านกว่าวิว

ใช่แต่คอมเมนต์นึงคือคนไปกดไลค์เป็นหมื่น
คือเขาบอกว่าไงไหมเขาเพิ่งหัดขายครั้งแรกก็เลยซ้อมก่อนสมมุติว่ามีคนมาซื้อมั้ง
อันนั้นเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนหนึ่งแต่ความคิดเห็นส่วนใหญ่มีคำถามเหมือนกัน
ลุงขายให้ใครคนหรือผี
แล้วที่มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ผ่านเมื่อกี้เขาเห็นลูกค้าลุงไหมอะ นั่นสิครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าของกล้องวงจรปิดเจ้าของบ้านหลังนี้ที่เห็นภาพแล้วเอามาลงเนี่ยเอามาโพสต์ไว้คือพี่สายฝนคงผาย
พี่สายฝนเนี่ยทีมข่าวของเราไปสัมภาษณ์พี่เขานะพี่เขาบอกฉันก็งง
ฉันงงจริง พอมาดูกล้องวงจรปิดนะเห็นว่าลุงเนี่ยมาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าร้านหน้าบ้านตรงนี้
เพราะว่าตอนนั้นได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าคนมาค้าขายแถวนี้แหละแล้วทีนี้ตอนหลังก็ดูกล้องวงจรปิด อ่า
อ้าวเอ๊ะลุงเหมือนเปิดแผงขายให้กับลูกค้าลักษณะเหมือนลุงคุยกับลูกค้าเลยแ ต่ลูกค้าไปไหน กลายเป็น คำถามว่าลุงขายให้ใครคน หรือผี ค่ะเออ อืม ค่ะ
คุณลุงอานนท์กาญจนดิตอายุหกสิบเจ็ดปี

ลุงก็ตะเวนขี่รถจักรยานยนต์ออกขายลอตเตอรี่นะ
แต่จุดนี้เป็นจุดนอกเส้นทางนะ

ลุงจะไปขายที่ร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอก

มีผู้หญิงอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
สวมชุดนอนกางเกงขาสั้น ลายการ์ตูนเลย ฮะ
โบกรถลุงขอดูลอตเตอรี่
เลือกซื้อไปสองใบจ่ายเงินมาสองร้อยบาท
ยืนยันว่ามีคนซื้อจริง

เพราะลุงยังได้รับเงินมาสองร้อยบาทเลย

ฟังคุณลุงไหมแล้วก็ถามว่าเอ๊ะ
ลูกค้าลูกค้าทิพย์ลูกค้าร่องหนของลุงเนี่ย
ซื้อเลขอะไรไปเดี๋ยวให้คุณลุงเขาบอก
เขาก็ได้ซื้อเลขดูเลขแล้ว
เขาก็จะตัดสินใจซื้อเลขไปสองใบ
คือเลข ห้าเจ็ดกับห้าเก้าที่จำได้
ตัวผมไม่ทราบจำได้สองตัว
แล้วเขาก็พอซื้อเสร็จปุ๊บ

เขาก็ให้ตังค์ผมมาสองร้อย
ผมก็เลยเก็บเข้ากระเป๋า

ลุงก็ไม่เคยเจอนะ

เนี่ยคุณ
ก็ถามย้ำนะลุงลุงขายให้คนจริงเปล่า
ลุงบอกก็มีคนซื้อลุงก็ว่าเป็นคนนะ
ก็คือลุงก็ยืนยันว่าลุงไม่ได้ซ้อมขาย
แบบในคอมเมนต์ที่แบบมีการบอกไง

ลุงก็มันไม่มีคนในกล้องวงจรปิด
ลุงบอกอ้าวแต่ตอนนั้นมันมีคนไง

คุณผู้ชมฮะทีมข่าวของเราลงพื้นที่อีกรอบ

ว่าตรงนั้นมีคนเขาแอบอยู่กำแพง

นี่เจ้าของบ้านเจ้าของร้านพี่สายฝน

กำแพงรั้วสังกษีแบบนี้ปิดมิดชิดเลย

ไม่มีใครที่จะหลบอยู่ตามซอกมุมได้

มันเหมือนกับคุยกับคนที่มายืนอยู่หน้าแผง

ถ้าเกิดเข้าไปหลังกำแพงมันเป็นไปไม่ได้
บางคนดูดูจากมุมนี้ตรงนั้นมันเป็นซอกหรือเปล่า

ใช่ แต่พี่สายฝนพาเราไปดูเมื่อเช้า
บอกไม่มีซอกไม่มีซอยค่ะเป็นกำแพงทั้งแผงเลยนะครับ

เมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลพูดแล้วดิฉันยังสะดุด

ลุงบอกว่าธรรมดาไปขายแถวร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอก

เราไปตามที่ร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกเพราะอะไรคุณ

คนชาวบ้านแถวนี้เคยเจอผีเจอสางไหม

เขาบอกว่าลูกค้าลุงหลังจากซื้อลอตเตอรี่เสร็จแล้วเนี่ยนะ
เดินไปทางร้านก๋วยเตี๋ยวก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกนี่แหละ

และต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ มีเรื่องเล่าด้วยนะคุณนะ โอ๊ย อื
ต้นไม้ใหญ่ที่มีผ้าจีวอนผ้าสีเหลืองผูกล้อมโคนต้น
บริเวณโคนต้นนะคุณพบทูบที่ทางเจ้าของร้านนำมาจุด
ทีมข่าวของเราพูดคุยกับพี่เจ้าของร้านก่อนเลย

พี่เจ้าของร้านชื่อพี่หญิงหอมมากนะ
พี่หญิงเล่าให้ฟังบอกว่าเธอขายก๋วยเตี๋ยวผีบอกมาก็นานแล้วเหมือนกันนะฮะ
แต่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผีสางหรือต้นไม้ต้นนี้มันมีฮะ

ก่อนหน้านี้แฟนของเธอกับลูกชายวัยเก้าขวบ
เคยเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวยืนอยู่บริเวณโคนต้นไม้

มาหนึ่งเดือนแฟนของเธอก็เสียชีวิต
ส่วนพี่เองเนี่ยพี่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเท่าไหร่นัก

วันนี้เป็นวันแรกที่พี่จะมาจุดทูบ

ปรากฏว่าเลข ทูบเนี่ย มันออกที่เลขอะไรอยากรู้ไหม

คุณห้าเจ็ดเจ็ดเป็นเลขอะไร
ผู้หญิงคนนั้นห้าเจ็ดกับห้าเก้า

พี่เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกมาจุดทูปครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของเธอเลยนะ
ที่มาไหว้ที่ต้นนี้ได้เลขห้าเจ็ด
ส่วนเลขที่คุณลุงขายให้กับเราเรียกว่าผีไปก่อนนะ
คือห้าเจ็ด นั่นน่ะ ค่ะ คุณ
แล้วลูกค้าที่มากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านพี่เขาก็เคยบอกด้วยนะ
ว่าเคยเห็นนะผู้หญิงชุดขาว อืม

ส่วนเจ้าของร้านพี่หญิงหอมมากบอกว่าไม่ค่อยเชื่อ
แต่ก็ไม่ลบหลู่นะที่ผ่านมาเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวดีมากเลยนะฮะ
อกจากนี้ยังมีเชื้อราที่โคนต้นไม้นี่นะ
เป็นเลขที่ขึ้นแบบเก้า เจ็ดหรือหนึ่งอยู่ด้วยนะ
พี่เขาชี้ให้ดูเมื่อกี้ทีมกล้องของเราก็ส่องให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วนะ
คุณเรื่องนี้ยังแปลกประหลาดอยู่นะ
อาจารย์ออสเนี่ยอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์

อาจารย์พิสูจน์เรื่องทั้งความเชื่อเรื่องทั้งหลักวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะนี่คุณเราเอาคลิปนี้ให้อาจารย์ออสดู
คุณอยากรู้ไหมล่ะในมุมอาจารย์ออสที่วิทยาศาสตร์
ศาสตร์เนี่ยอาจารย์ออสจะวิเคราะห์เรื่องนี้ว่ายังไง

ลองฟังดูค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยนะครับในเรื่องนี้นะครับ
จะต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน
และอาจารย์ออสคิดว่าน่าจะเป็นการคุยกับตัวเอง
หรือเป็นการอธิบายอะไรบางอย่าง
หรือเป็นการตรวจเช็คลอตเตอรี่ในแผงของตัวเอง

ในลักษณะที่คล้ายกับพูดคุยกับคนที่อยู่ข้างหน้า
แต่ว่าไม่มีคนปรากฏนะครับ
เรื่องนี้ก็คงต้องเป็นปริศนา
ในตัวคนขายเองที่จะยอมเฉลยหรือไม่ว่า
ตัวเองกำลังทำอะไรอยู่

เรื่องนี้ยังคงต้องเป็นปริศนา
นี่เอาจริงนะเราเล่าข่าวนี้

ไม่รู้ว่าลุงแกทำคอนเทนต์หรือเปล่า
บางคนก็บอกว่าเนี่ยไทยแลนด์แดนมหัศจรรย์
แต่บางคนดูถึงขนาดที่บอกว่าอะไรรู้ไหมเนี่ย

แล้วบางคนก็บอกว่าตอนลอตเตอรี่ถูกดึงออกจากแผง

อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของคุณผู้ชมนั่นแหละ
ที่แบบส่งกันเข้ามาแบบรัวเลยนะคะ
โอ้โห นี่ข่าวนี้มันน่าสนใจนะ คุณคุณแต่

เพราะว่าลุงเขาบอกว่าเขาได้แบงค์ร้อยสองใบมาจริง
ริง ใช่

เงินนั้นเงินผีหรือเปล่าหรือว่าอะไรนะ

ร้อนฉ่าคนดู สี่ห้า ล้านคนคิดดู

แต่นะตอนนี้เราก็ยังหาคำตอบกับเรื่องนี้ไม่ได้จริงนะ